พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอหัดใหญ่ หัดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ
เด็กปั๊มบอกว่าเจอแบบนี้งงเป็นไก่ตาแตกเลยนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในปั๊มเนี่ยค่ะ
จะเติมน้ำมันถึงสามครั้งแต่ไม่มีเงินจ่าย
แล้วเขาพูดลักษณะคือพูดจาแบบคือมันไม่ใช่เหตุและผลนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะคะว่าเขาพูดว่าไงบ้าง
ที่ดิฉันบอกว่าไม่ใช่เหตุและผล
และผลก็คือไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะไม่จ่ายค่าน้ำมันของเด็กปั๊ม

น้ำมันมาจากตัวเราคือเด็กปั๊มเติมน้ำมันให้แล้วเขาไม่มีเงินจ่าย
ทีนี้เขาก็อ้างอะไรบ้างน้ำมันมาจากตัวเราเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันบ้าง
เธอมาจุติในเมืองมนุษย์บ้าง
เด็กปั๊มถามว่าเอาจริงมีเงินไหม
มีเงินไหมจะตายใจจะเติมน้ำมันเนี่ยไม่มี
แต่เด็กปั๊มบอกว่าคือลักษณะของเธอคือเหมือนจิตไม่ปกติ
ที่สามแล้วครั้งแรกคุณผู้ชมค่ะ เติมน้ำมันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเติมเต็มถังเป็นเงินหกสิบบาท
แต่ไม่มีเงินจ่ายและพูดจาแบบเดียวกันเลย
ตอนนั้นเนี่ยร้องไห้ด้วยนะแต่ปรากฏว่ามีลูกค้าอีกคนเนี่ย
ที่เขาเห็นเขาสงสารเขาก็เลยจ่ายเงินให้แทน
ครั้งที่สองวันอาทิตย์เด็กปั๊มคนนี้บอกว่าจำได้แล้ว
ก็เลยไม่ให้เติมน้ำมันหญิงคนดังกล่าวก็ทำแบบเดิมอีก

เราเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันเราลงมาจุติในโลกมนุษย์
ลักษณะชุดคำพูดแบบนี้เคยเกิดมาแล้ว
ครั้งล่าสุดตัดสินใจถ่ายคลิปให้เราได้เห็นกันนะคะ

เด็กปั๊มบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะจับผิดอะไร
แต่คือตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยตั้งใจจะคุยหยอกล้อกันเท่านั้นนะคะ
ในใจหนึ่งเนี่ยเด็กปั๊มบอกว่าจริงแล้วก็สงสารผู้หญิงคนนี้ด้วยนะ
น่าจะมีอาการคือผิดปกติทางจิต

ย่านถนนศรีภูวนาถเทศบาลนครหัดใหญ่สงขลาค่ะ